นะคะ หลาย ๆ จังหวัดจัดกิจกรรมรับวันวาเลนไทน์กันอย่างคึกคักค่ะ
อย่างที่จังหวัดตรังมีการจัดพิธีวิวาใต้สมุทรหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
บรรยากาศจะชื่นมื้นขนาดไหนไปติดตามกันเลย
ค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึง

สารวนอยู่กับการหาของขวัญให้คนรัก แต่หลายคู่ชูชื่นที่ความรักสุขงอม
ก็ถือเลิกวันดีวันแห่งความรักควงแขนกันลงทะเลไม่ได้ลงไปเล่นน้ำ
หรือดำดูปากการังนะครับแต่บ่าวสาวทั้งสิบห้าคู่กำลังลงไปร่วมพิธีวิวาใต้สมุทร
หน้าถ้ำมรกตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมที่จังหวัดตรัง วิวาใต้สมุทรมีพิธีสำคัญไม่ต่างจากบนบกทั้งรดน้ำสังจดทะเบียนสมรส
ต่างกันก็แต่ไม่มีขบวนขันหมากแขกเหลือก็บางตามีเพียงฝูงปลาเท่านั้นที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน
ส่วนใครจะนำซองไปร่วมงานหรือนั่งกินโต๊ะจีนฟรีงานนี้หมดสิทธิ์นะครับ
ที่จังหวัดเพชรชบุรีไม่น้อยหน้า มีพิธีวิวาบนหลังเกวียน อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ
ประเพณีนี้ชาวบ้านเขาจัดกันมาหลายชั่วอายุคน งานนี้มีบ่าวสาวกว่า ยี่สิบ คู่ ขึ้นนั่งบนหลังเกวียนโบราณ
แห่ไปตามถนนเพื่อร่วมงานที่ตลาดน้ำนาพันสามที่อยู่ไกลออกไปกว่าสองกิโลเมตร
แต่กว่าจะไปถึงสถานที่จัดงานก็ปาเข้าไปครึ่งค่อนวันเพราะกว่าขบวนขันหมากจะขยับ
ต้องรอให้คุณตาคุณยายทั้งหลายเสริงกันให้จบก่อน
ไปกันต่อที่ภาคอีสานที่นั่นมีพิธีจัดงานครบรอบแต่งงานสิบปี
รับวันวาเลนไทยอย่างยิ่งใหญ่ไม่ใช่งานของคนที่ไหน
แต่เป็นแมวน้ำขวัญใจมหาชนของสวนสัตว์นครราชศรีมา
ที่แต่งงานตามประเพณีไทยอยู่กินกันมาตั้งแต่ปี
แต่ทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
หลังจดทะเบียนสมรสเจ้าภาพจัดบุฟเฟ่ชุดใหญ่เลี้ยงแขกนั่นก็คือปลาทูสด